คุณผู้ชมสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมยังไม่ออกมาเลย
เป็นไปได้ยังไงคะที่มีสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมออกมาขายแล้ว
อันนี้เรื่องจริงมีคนซื้อไปแล้วจริงมีคนโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ว่าเขาไปซื้อที่หน้าธนาคารกรุงไทยที่จังหวัดพยาวค่ะ
ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลมาแต่ว่าดูที่หัวกระดาษเนี่ย
ว่าหนึ่งสิงหาคมจริงนะคะ

คือคนที่เขาซื้อเขาก็งงว่าของจริงหรือของปลอม
ถ้าของจริงแล้วอ้าวทำไมงวดหนึ่งสิงหาคมออกมาขายได้แล้ว

บอกว่าเธอกับน้าเนี่ยซื้อลอตเตอรี่
หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอปง
เมื่อวานนี้เกือบบ่ายโมงสองชุด
แต่นี่ค่ะที่วงเอาไว้

คนโพสต์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันขายได้แล้วเหรอคะ
มันของจริงหรือของปลอมคะเนี่ยครับนี่นะคะ
สลากนี้เป็นของจริงนะคะไม่ใช่ของปลอม
เป็นงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจริง
แต่เป็นสลากในส่วนของผู้ที่ทำรายการจองสลากผ่านโครงการ
จองสลากล่วงหน้า
เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ปงจังหวัดพยาว
จ่ายสลากผิดพลาดค่ะเพราะปกติงวดวันที่สิบหกของทุกเดือนจะจ่ายในวันที่ห้าของทุกเดือน ครับ
และงวดวันที่หนึ่งของทุกเดือนจะจ่ายวันที่ยี่สิบของทุกเดือน
กรณีนี้เป็นการจ่ายสลากก่อนกำหนดเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ปง
ดังนั้นนะคะทางปรายศนีย์และผู้ค้าก็ถือว่ามีความผิดตามเงื่อนไข
ปรายศนีย์ต้องเสียค่าปรับให้กับทางกองสลากตามกฎหมาย
ส่วนผู้ค้าสลากก็จะถูกตัดสิทธิ์ ในการรับสลากไปขายในงวดต่อไปนะคะ
ดังนั้นคนที่ซื้อเอาไว้แล้วที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยค่ะ
ถามว่าแล้วจะยังไงต่อต้องคืนไหมขายคืนหรือเก็บไว้ได้ไหม
เพื่อรอลุ้นรางวัลหนึ่งสิงหาคมหรือยังไง

ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ไว้เลยค่ะไม่มีปัญหาเพราะเป็นของจริง
ก็เดี๋ยวรอลุ้นตอนออกรางวัลหนึ่งสิงหาคม
แต่ถ้าคนซื้อไปแล้วไม่สบายใจเอาไปคืนได้นะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าเอาไปคืนได้ก็ขออภัยในความผิดพลาด
แล้วก็จะมีการระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
คือทางทีมข่าวไปคุยกับหัวหน้าปรายศนีย์อำเภอปงมาด้วยนะคุณผู้ชม
นายนิรันดร์เมฆวิมลมาศเขาก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่า
ผมเองนี่แหละผมเองนี่แหละเป็นคนผิดพลาดเอง
เป็นคนจ่ายลอตเตอรี่ให้กับผู้ค้าด้วยความไม่รอบครอบเอง
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเป็นอื่นไม่ได้เป็นการโกงเป็นอะไร
คือไม่ได้มีเจตนาเป็นอื่นเลยจริงขายผิดชุดเขาบอกแบบนี้นะคะ
พอรู้ข่าวก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากเพราะเป็นความไม่รอบครอบของตัวเอง
รับผิดโดยไม่มีข้อแก้ตัวใดทั้งสิ้น

ก็เรียกคืนจากผู้ค้ารายนั้นเรียบร้อยแล้ว

การปรับเงินจากกองสลาก

พร้อมรับผิดชอบในความพลาดพลั้งของตัวเองนะคะ
คือทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ค้าแถวนั้นด้วยนะบอกว่าลอตเตอรี่ชุดนี้เหมือนเขารับมาจากกรุงเทพอะ
แล้วก็มาแบ่งขายกันอีกทีหนึ่ง อืม ใช่ไง เหรอ โอ้ได้ล่วงหน้ามาก่อนเลย อืม
แต่ใครซื้อไปก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ได้ค่ะก็เก็บไว้แต่ลุ้นให้ถูกงวดนะคะ
ไม่ใช่มาลุ้นงวดสิบหกกรกฎาคมนะ ถูกรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ยนะ
ลุ้นงวดหนึ่งสิงหาคมนะ ใช่ แต่มันยังไม่ออกใช่ไหม